ช่วงนี้เราจะปิดท้ายการเดินทางค้นหาเมนูเส้นอนาชาติที่ครัวป้าหง
ร้านอาหารเวียดนามที่ขายดีที่สุดในเพชรบูรณ์
ซึ่งเมนูเส้นขึ้นชื่อของที่ร้านก็ต้องยกให้
ก๋วยจับยวนที่มีขั้นตอนการทำแบบเวียดนามโบราณ
จะพิเศษยังไงไปฟังพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับพี่ ดาครับนี่นะพี่ดาเป็นลูกของป้าหงสวัสดี ค่ะ

แล้วก็เป็นทายาทรุ่นที่สองของครัวป้าหงครับ
ก่อนอื่นต้องถามเลยครัวป้าหงนี่ขายอาหาร

เวียดนามนี่เขาบอกว่าถ้าจะทานอาหารเวียดนามที่เพชรบูรณ์นะ
ต้องมาที่ครัวป้าหงเพราะว่าเป็นต้นตำรับเวียดนามแท้เลย

ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณปู่คุณย่าเป็นคนเวียดนาม

แต่ว่าตอนเด็กๆอะแม่ก็อยู่ที่นครพนม
ขายอาหารเวียดนามขายก๋วยจับยวน
ก็คือมีความเชี่ยวชาญในการทำอาหารเวียดนามอยู่แล้ว

พออยู่ย้ายมาอยู่เพชรบูรณ์เนี่ยก็เปิดร้านเลยเหรอ?
ไม่ค่ะ แม่ ทำหลายอาชีพค่ะ อ๋อเหรอยัง ไม่เปิด
แต่ว่าแม่เป็นคนมีฝีมือทางด้านการอาหาร
ก็ทำอาหารส่งตามหน่วยงานค่ะ
พอทีนี้ลูกค้าติดใจเขาก็อยากให้เปิดหน้าร้าน

ก็เลยเปิดร้านขายอาหารเวียดนามแท้เลย

ปีแล้วจุดเด่นของอาหารเวียดนามของคุณแม่เนี่ยอยู่ตรงไหน?
ของแม่เป็นเวียดนามดั้งเดิมค่ะ

รสมันจัดขึ้นให้ถูกปากคนไทยมากขึ้น

มีเมนูเวียดนามอะไรที่เป็นเมนูเส้นบ้าง

แล้วก็หมูยอก็เป็นของเราเราทำเองค่ะ

ถ้างั้นวันนี้ขอบุกเข้าไปดูวิธีการทำเส้นได้ไหม

อยากเห็นเส้นก๋วยจับยวนแบบทำสดสดเนี่ย

ครับ
เยือนถึงถิ่นทั้งทีก็ต้องเข้าไปลองทำ
ก๋วยจับยวนสดแบบตัดมือกันสิจ๊ะ

ตอนนี้วัตถุดิบพร้อมอุปกรณ์ก็พร้อม

เอาละครับตอนนี้เรามาดูขั้นตอนการทำเส้นสดนะครับ

แล้วก็หมัก ยังมีเม็ดข้าวเจ้าอยู่เลยเนอะค่ะเอาไปหมักใช่ไหม ใช่หมักนวดคลึงค่ะคลึงคลึงแล้วก็ต้องไปนึ่งก่อนค่ะ

รีดมาเรื่อยต้องรีดกี่ครั้งเนี่ย

ต้องทาแป้งทุกครั้งไม่งั้นมันเส้นมันจะติดกันเวลาเราไปต้ม
แล้วไอ้เส้นสดกับเส้นสำเร็จรูปมันมันต่างกันยังไงอะ
ต่างกันที่ตัวแป้ง สอง เราไม่ต้องใส่สารกันบูด

ทำใหม่ทุกวันลูกค้าก็สุขภาพดีด้วยอะค่ะ
เพราะว่าอาหารเวียดนามมันจะเน้นเรื่องสุขภาพ อ๋อ

เส้นสดมันจะได้ความนุ่มของของแป้งความหอมของแป้งค่ะ

ถ้าเป็นสมัยก่อนจะไม่มีเส้นที่เป็นแบบขายสำเร็จรูปแบบนี้

เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะเดี๋ยวนี้เขาก็ใส่ใช้สำเร็จรูปกันหมดเลยเนอะ ค่ะ

ก๋วยจับเส้นสดนี่จริงนี่ที่เวียดนามเขาก็ทำแบบนี้แบบดั้งเดิมเลย

คือตั้งแต่มีเมนูนี้มาก็คือทำอย่างนี้เลย
ใช่เพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีเหมือนเดี๋ยวนี้ไงคะ
เครื่องหรืออะไรอย่างเงี้เขาก็จะใช้ตัวคึงตัวนี้คึง แป้ง อืม

ก็มันเป็นสดอะมันก็ไม่เกินสามวันแต่จริงๆอะให้ทำทุกวัน

ก๋วยจับยวนแบบเส้นสดนี่ครั้งแรกเหมือนกันนะที่
มาดูวิธีการทำก๋วยจับยวนเส้นสดจริงแล้วก็จะได้ชิมด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันดีกว่าครับ

สำหรับก๋วยจับยวนแบบเส้นสดที่เราได้ทำกันไปตะกี้นี้นะครับผม

ครับ อันนี้เป็นเส้นสดหั่นมือค่ะส่วนอันนี้เป็นเส้นสดเหมือนกันแต่ใช้เครื่องแล้วค่ะ
นี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ใช่ค่ะถ้าเกิดมัวหั่นก็คงไม่ทันค่ะ
ไม่ทันขายนะอันนี้คือแบบดั้งเดิมเลยที่คนเวียดนามมาทานกันเมื่อสมัยนู้นเลย
ใช่ค่ะอันนี้พัฒนามาแล้วก็มีเครื่องแต่ก็วิธีกรรมวิธีในการทำแป้งก็เหมือนกัน
ครับผมแต่ว่าตรงนี้ก็จะมีทั้งแบบหมูแล้วก็แบบไก่ใช่ค่ะ
วิธีการกินก๋วยจับยวนเขากินกับอะไรบ้างครับ
ตัวเนื้อสัตว์อะค่ะจะมีไก่ฉีกจะเป็นไก่บ้านนะคะเป็นไก่บ้านไม่ใช่ไก่พัน
แล้วก็มีกระดูกอ่อนค่ะมีหมูยอมีปลาค่ะ
ก็กินได้หลากหลายเลยนะครับผมแล้วแต่ว่ามีเนื้อสัตว์อะไรนะ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมตัวเส้นสดที่เราทำมือกันจริงก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนี่นะฮะ
มันก็จะแบบเหนียวเหนียวหยุ่นเนอะ
คล้ายเส้นที่เราทำจากเครื่องนี่แหละเพียงแต่ว่ามันจะมันจะ
ใหญ่กว่าเท่านั้นเอง อ่า ใหญ่กว่าค่ะ สมัยก่อนมันไม่
มันไม่มีเครื่องก็ต้องใช้มือก็อยู่ที่ว่าฝีมือของคนหั่นเนี่ยจะหั่นได้เล็กแค่ไหน

เหมือนจะกินจะเหมือนกับเกี้ยมอีก็ไม่เกี้ยมอีทีเดียวเพราะมันมีความ หนืดมากกว่านะฮะ

ตัวนี้ใช้กระดูกเล้งกระดูกขาตั้งค่ะครับผม

เพราะว่าของเราตัวน้ำซุปเราจะไม่ได้ใส่ผงต่างเลย

ของกระดูกที่ต้มออกมาเลย
อย่างที่พี่ดาบอกว่าอาหารเวียดนามต้องเน้นเรื่องสุขภาพ

ของนี่ต้องเป็นของที่ดีแล้วดีต่อสุขภาพจริงนะฮะ

อันนี้จะเป็นพริกคั่วค่ะเราคั่วเอง

สูตรเวียดนามจริงๆพริกดองจะต้องต้ม

แช่น้ำแล้วก็ต้องต้มค่ะ แต่ร้านอื่น อ่าฮะ

เพราะเราเป็นคนเวียดนามนะเราทำกันมาตั้งแต่ต้นตระกูลเลย

เป็นเส้นเส้นแบบเส้นที่ทำจากเครื่องแล้วตอนนี้นะ

แต่ว่าแค่ใช้เครื่องรีดเส้นออกมาเท่านั้นเองว่า
รสชาติเหมือนกับดั้งเดิมหรือเปล่านะครับ

เหมือนกัน

อันนี้ลักษณะเป็นแบบก้อนก้อนก้อนก้อนนะครับผม

จากเวียดนามจริงเพราะเรามีวิธีการทำแบบดั้งเดิมนะครับ
พูดถึงร้านครัวป้าหง

จากเมนูเส้นยวนแบบเวียดนามแล้วยังมีเมนูเวียดนามอื่นที่แนะนำไหม
แหนมเนืองกุ้งกระเบื้องกุ้งพันอ้อยค่ะแล้วก็ปอเปี๊ยะทอด
อย่างนี้ค่ะเป็นปากหม้ออาหารเวียดนามค่ะแล้วก็เมนูอื่น

ได้เลยเพราะว่าแม่ครัวของเราก็เป็นเวียดนามแท้อยู่แล้ว
เหรอ โอ้โหนี่นะฮะการันตีว่าเป็นอาหารเวียดนามแท้ร้อยเปอร์ ค่ะ
อยากจะมาทานมายังไงมาถึงเพชรบูรณ์แล้ว
ร้านเราตั้งอยู่พระพุทธบาทซอยหกค่ะคลองศาลาค่ะ
ครัวป้าหงเสิร์ชเลยขึ้นแน่นอนมาได้เลย

ถ้าเสาร์อาทิตย์จริงๆบ่ายโมงก็ปิดแล้วค่ะ

หมดเร็วอาหารหมดเร็วมาปุ๊บก็หมดเลย

โอ้โหหยุดวันหวยออกพอดีเลย

ก็อย่าลืมแวะมาทานอาหารเวียดนามแท้ที่ครัวป้าหงนะครับ

ค่ะ
มาออนทัวร์ในตัวเมืองเพชรบูรณ์ครั้งแรกของเล่าเส้นเป็นเรื่อง

บอกเลยว่าทุกเมนูและทุกร้าน

เป็นตัวท็อปประจำจังหวัดทั้งนั้น
ตัดสินใจเอาเองว่าสัปดาห์หน้าจะอยู่ต่อ
แต่จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยบนเส้นทางหลวงหมายเลขสิบสอง
ที่จะเดินทางขึ้นไปบนเขาค้อกันบ้าง
บอกเลยว่าบรรยากาศดีมีหมอกก๋วยเตี๋ยวอร่อยอีกต่างหาก
รู้แบบนี้แล้วไม่ควรพลาดเลยนะจ๊ะ
โยกข้างหน้า
โปรดติดตามตอนต่อไป